พูดถึงเรื่องราวของการรักโลกเนี่ยนะคะจริงมันมีหลากหลายวิธีนะ
ที่เราจะช่วยโลกของเรานะคะปลูกต้นไม้เก็บขยะ
อีกหนึ่งวิธีที่อยากจะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็รณรงค์ให้คนหันมาใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ก็คือการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
คุณรู้ไหมว่าคู่รักคู่นี้นะเขาเป็นคู่รักแบบรักโลกเลย
เขาไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันแบบที่กองขยะ
มันเหมือนเป็นการปลูกจิตสำนึกนะให้คนที่เห็นเนี่ยตระหนักถึงว่า
ของเราเนี่ยมันมีปริมาณขยะที่มันเยอะมากน้อยขนาดไหนเนี่ยคุณดูสิ
เห็นไหมรักแฟนแล้วรักโลกด้วยนะคะ
นี่คือภาพถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะของคุณพงพิวัฒน์จุงพิวัฒน์นะคะ
แล้วก็คุณสยุมพรบัวแก้วเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวชาวสุราธานี
เขาจูงมือกันมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกับกองภูเขาขยะคุณ
ดูสิย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นกองภูเขาขยะจริงนะคะ
มันไม่ใช่แบบภูเขาธรรมดานะ
มันคือขยะ เป็นภูเขาเลยอะคือปกติแล้วเนี่ยภาพพรีเวดดิ้งที่เราเห็นทั่วๆไป ที่กองพะเนินเทินทึกใหญ่
คุณผู้ชมเราก็จะถ่ายในสตูดิโอนะทุ่ง ย่าวิวทิวทัศน์ท้องทะเลอะไรกันไปนะคะ สวย
แต่เนี่ยค่ะถ่ายกับกองขยะแบบนี้เลย
เอาจริงดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นไปอยู่บนกองขยะค่ะ
ก็สร้างความฮือฮามากนะคะแล้วก็ถูกนำมาลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งด้วยนะคุณเนี่ย

ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
อยากรู้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาคิดอะไรยังไงถึงได้มาถ่ายพรีเวดดิ้งบนกองภูเขาขยะแบบนี้นะ
เดี๋ยวพาไปพูดคุยกันถึงที่งานแต่งงานเลยแล้วกันนะคะ

เจ้าสาวนะคะคุณสยุมพรเขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ตัวเองเนี่ยนะมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแบบนี้เพราะว่าชอบอะไรที่มันแบบติดดิน
แล้วก็ชอบอะไรที่มันสุดโต่งเพราะอยากจะให้ตัวเองเห็นภาพแล้วมันระลึกอยู่เสมอเลยว่า
เมื่อมีความรักแม้จะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้
แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนหนึ่งกระบอกเสียงของคนตัวเล็กที่ออกมาเตือนให้คนไทยตระหนักถึงสภาพแวดล้อมของโลกเราในปัจจุบันนี้ด้วย
ก็เลยเป็นที่มาของการไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งที่ภูเขากองขยะนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะที่เกิดจากความรักในแบบที่รักแฟนแล้วใช่ไหม
รักเพื่อนมนุษย์แล้วก็รักโลกด้วยนะคะ
ก็ต้องแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนะคะขอให้มีความสุขนะคะ
แล้วก็ร่วมกันทำสิ่งดีแชร์สิ่งดีแบ่งปันสิ่งดีแบบนี้ต่อไปนานนะจ๊ะ
เจ้าสาวบอกว่าของที่เอามาตกแต่งในงานเนี่ยเป็นของที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้
ก็คือสามารถรีไซเคิลได้ หูหัวใจเขาสีเขียวมาก
จริงนะคือแบบเขามีความคิดที่ดีมากแม้กระทั่งการจัดงานแต่งงานนะคะ
ของทุกอย่างบางคนบอกว่างานแต่งงานมันฟุ่มเฟยหรือเปล่ามันเสียเงินเสียทองเยอะหรือเปล่า
แต่ของในงานเขาที่มาตกแต่งมันสามารถรีไซเคิลแล้วนำกลับไปใช้ใหม่ได้
ใช่ของบางอย่างก็เป็นของที่เป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างขวดน้ำกระป๋องแบบนี้เอามาตกแต่ง
แต่งห้อยอะไรอย่างนี้ก็สวยอีกแบบนึงเหมือนกันนะไอเดียดีมากเลยนะคะ
คู่รักคู่ไหนที่อยากจะนำไปเป็นตัวอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะลองดู
จริงแล้วเรามีความรักให้กันทุกที่แต่เราอย่าลืมนะรักโลกด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมมอบความรักให้กับพวกเราทั้งสามคนนะครับ